หญิงสาวคนหนึ่งเธอไปกับพี่สาวแล้วก็เพื่อน
ไปงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตรที่วัดแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
แล้วมีคอนเสิร์ตของลำไยหายทองคำ
เธอบอกเธองงมากนะฮะอยู่ดีเนี่ย
มีผู้ชายเข้ามาทำร้ายกันแบบดื้อเลยนะครับ
ฟรรดิ
มาเล่นคอนเสิร์ตนี่นะครับแต่วันนี้ฮะน้องที่เขาถูกทำร้าย

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มนะฮะ
ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
นะครับคือคุณมัดหมี่นะฮะคุณมัดหมี่เป็นเจ้าของคลิปด้วย
เธอบอกว่าเธอแล้วก็พี่สาวแล้วก็เพื่อนอีกสองคน
เมื่อคืนนี้ไปทำบุญปิดทองฝั่งลูกนิมิตร
ที่งานวัดของวัดบางภูน

เขามีคอนเสิร์ตลำไยหายทองคำนะฮะ

เหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างปกตินะ

ทีนี้เนี่ยเธอบอกเนี่ยกำลังถ่ายคลิปอะไรอยู่เนี่ยฮะ
เพราะว่าพี่สาวที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอเนี่ย
ถูกผู้ชายเสื้อสีขาวทำร้ายนะครับ
ด้วยการมาสอกเข้ากกหูแล้วก็ต่อยเข้าจมูกอีก
ตัวเธอเองอยู่ใกล้พี่นี่โดนต่อยจนปากแตก
หลังเกิดเหตุ หลังจากที่ก่อเหตุแล้วนี่ฮะผู้ชายคนนี้นะฮะ
พยายามวิ่งหลบหนีไปพวกเธอกับ เพื่อนก็ช่วยกันเดินตามหา
แล้วเจอตัวชายคนนี้นะเสื้อขาวนะครับ
ก็ไปแจ้งตำรวจ ให้เขามาดำเนินการดำเนินคดี
ตำรวจมาถึงผู้ชายคนนี้ก็ยังพูดจาแสดงกิริยาแบบนี่ฮะ
พูดจ้าไม่ดีโวยวายโวยวายใส่ตำรวจ
แล้วอ้างว่าตัวเขาเองก็เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
นะฮะแล้วก็จะมีเนี่ยเพื่อนของผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ก็
นี่พยายามมาแยกมากันระหว่างที่เขาโวยวายโวยวายใส่ตำรวจนะครับ
คือสรุปเนี่ยหญิงสาวผู้เสียหายเธอบอกว่าเธอก็งง

เพราะอยู่ดีก็มีคนมาดึงผู้ชายเสื้อขาวคนนี้แล้วก็พากันเดินจากไป

เธอเองต้องไปแจ้งความที่สพปากคลองรังสิตนะฮะ

เพื่อให้ตำรวจช่วยติดตามตัวคนที่ทำร้ายเธอกับพี่สาวเนี่ยมาดำเนินคดี

รู้แค่ว่าผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยเขาบอกเขาเป็นขาใหญ่อยู่แถวนั้น

นี่นะฮะแถววัดบางภูนที่ตัวเมืองปฐุมธานี

มันยังไงกันถ้าใช่ถ้าใช่ชื่อนี้จริงนะ

นี่ผู้หญิงเขาบอกเขาไปทำร้ายเขาหน้าเวทีได้ยังไง
ไปทำร้ายผู้หญิงแล้วเดินหนีเฉยเลยนะคะ